คุณผู้ชมชมต่อทางออนไลน์ของไทยรัฐนะคะตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงประมาณหกโมงยี่สิบห้า หกโมงสามสิบนะคะประมาณนี้ทางคุณศรีสุวรรณค่ะ
เดี๋ยวฉันเอาภาพที่หลวงพี่ไพวันพูดก่อนคือถ้าสมมติเราจะพูดถึงพระกับการเมืองในประเทศไทยจริงๆอะมันไม่ใช่เฉพาะตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะตอนเวทีเสื้อเหลืองแสดงก่อนหน้านี้นะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้โน้นมีมาตลอดคำถามคือคุณศรีสุวรรณคิดว่าคิดว่าตกลงแล้วเนี่ยพระไม่อยู่ในการเมืองไทยไม่ได้จริงๆหรอ ไม่เราก็เห็นการเมืองไทยที่ที่พระเข้ามา ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมาโดยตลอดอยู่แล้วไม่ไม่ใช่เฉพาะมีในในช่วงยุคนี้สมัยนี้นะครับเราเห็นมาโดยตลอดแล้วอ่านประวัติศาสตร์ย้อนหลังไปก็ก็เห็นกันมาโดยตลอดนะฮะ
ในส่วนของพระของเณรได้ไหมอย่ามาพยายามดึงเอาทางโลกเข้ามาผสมจม จุนเจือกันเพื่อให้เกิดแรงกระเพื่อมให้ให้ใหญ่ขึ้นเพื่อนำไปสู่โน่นนี้นั่นเนี่ยเพราะว่าอย่า
เป็นต้นซึ่งมันก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของคนที่นับถือพระ
นับถือเนรคนที่เคารพในเพศบรรพชิตเนี่ย

ไม่ไม่ได้มาใช้ม็อบของญาติโยมเนี่ยนะคะ

แล้วมันจะไม่ดูขี้เหล ไม่ไม่ถ้าสมมุติว่าพระ
ท่านไม่ต้องมาตากแดดตากฝนตากลมมาเย้ยวๆอะไรกันเพื่อให้กลายเป็นที่ติฉินนินทานะครับ
กลายเป็นโลกวัชชะอย่างภาษาพระที่เขาพูดกัน

หลวงพี่ค่ะทำไมไม่แยกทำไมไม่ใช้คือของเราก็คือของเรา
คำว่าของเราคือภิกษุสามเณรก็คือ มีของตัวเองเรียกร้องมันไม่
การปกครองมันไม่เอื้อให้ทำอย่างนั้นเลยคุณจอมขวัญ
ระบบการปกครองแบบคณะสงฆ์เนี่ยเป็นระบบการปกครองแบบข้างบนลงข้างล่าง
มีคำสั่งลงมาตามระดับชั้นเลย ถ้าเราดูสี่ข้อเนี่ยใน
ในมาตรการในการจัดการกับพระเนรเนี่ย
สั่งตามระดับขั้นเลยมีเจ้าคณะหนเจ้าคณะแขวงเจ้าคณะเขต
ทีนี้พระเณรขยับอะไรไม่ได้เลยพอขยับพูดอะไรในลักษณะที่มัน
มันไม่เป็นที่ต้องการจะรับฟังของรัฐของรัฐก็ดี
ของผู้มีอำนาจในทางคณะสงฆ์ก็ดี พระพระเณรเหล่านั้นถูกเล่นงานทั้งหมดเลย
ถูกคำสั่งเลยแค่ถ้ามีคำสั่งนิดเดียว
จากเจ้าคณะแขวงเจ้าคณะเขตไปถึงเจ้าวาดเนี่ย
อย่างถ้าเป็นอาตมาภาพเนี่ย บอกว่าให้จัดการพระมหาไพวันเนี่ย
ต้องยอมรับคำสั่งของเจ้าอาวาส
ชาวบ้านชาวบ้านบางคนยังไม่รู้ได้ซ้ำว่า คณะสงฆ์เนี่ยปกครองกันด้วยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์แบบนี้
มีคณะบริหารมีกรรมการมหาเถรสมาคม
มันก็เลยเป็นภาพมายคติว่าเมื่อไหร่ก็ตาม
ถ้าพระเนรออกไปพูดออกไปอยู่ในที่ชุมนุม

ก็จะมีคติว่าพระเนรเหล่านั้นเป็นอรัชชี

บวชแล้วทำไมไม่ละทางทางโลกอะไรอย่างนี้

ไม่ว่าจะอยู่ในเวทีรวมกับการชุมนุมตอนนี้

คือมันก็หนีไม่พ้นคำว่าพระยุ่งกับการเมืองหรือเปล่า
เพราะว่ามันก็คือเป็นการเมืองบริหารพระไง
ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพรบมีมหาเถรสมาคมมีสำนักพุทธ
คือมันก็เป็นการเมืองบริหารพระอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน
แล้วผมเชื่อว่าคฤหัสถ์หรือประชาชนเนี่ยก็รับฟังได้
ถ้าเป็นความขัดแย้งหรือเป็นข้อขัดของพระของเณรนะครับ
แต่ว่าเป็นเรื่องที่ท่านท่านพยายามที่จะเรียกร้องในส่วนของพวกท่านเอง
ประชุมปรึกษาหารือนะครับผมคิดว่าทั้งฝ่ายทั้งโลกเนี่ย
ไม่ไปขัดแย้งอะไรกับท่านหรอกนะอาจจะเอื้ออำนวยการ
เพื่อให้มีการพูดคุยกันให้มากขึ้นด้วยซ้ำไป
แล้วผมเชื่อว่าพระผู้ใหญ่ทุกวันนี้ท่านเติบโตมานะฮะ
บวชมาตั้งแต่เป็นสมณเณรยันจนเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่
แล้วเนี่ยผมว่าท่านมีเมตตานะฮะสูงด้วยซ้ำไปในการที่จะรับฟังข้อต่างๆเหล่านี้
แต่เพียงแต่ว่าเคยมีไหมล่ะเราเคยเห็นพระที่จะมารวมตัวกันเพื่อพูด
ว่าควรจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องเหล่านี้
ก็มีกันบ้างแต่ว่าเป็นกลุ่มเล็กๆซึ่งมันไม่ไม่เกิดพลังในทางสังคมใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ก็ลองสิครับรวมรวมตัวกันนะฮะนัดหมายกันนะ
พระทุกองค์ณปัจจุบันนี้ก็เล่น เฟซบุ๊ก กันอยู่แล้วเล่นโซเชียลมีเดียกันอยู่แล้ว
เต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ ก็ลองรวมนัดหมายกันขึ้นมาสิครับ
เกิดนำไปสู่กระบวนการการแก้ไขเรื่องเหล่านี้ก็ได้
หลวงพี่พระพระชั้นผู้ใหญ่รับฟังไหมค
แต่มาอยากจะบอกคุณจอมขวัญและบอกคุณศรีสุวรรณอย่างนี้นะ มติ
ในหลายๆมติที่ผ่านในที่ประชุมมหาเถรสมาคมเนี่ย
อย่างกรณีเรื่องพระเถระรูปอดีตพระเถระรูปหนึ่งเนี่ยจะกลับมาห่มจีวรเนี่ย
ปรากฏว่าผอสำนักงานพุทธเนี่ยเสนอเรื่องเข้าไปเนี่ย
มหาเถรสมาคมที่ประชุมอยู่ที่นั่นเนี่ย
ไม่มีความเห็นอะไรหรือให้ความเห็นอะไร
ในทางที่มันสอดรับกับพระธรรมวินัยเลย
คือรับทราบอย่างเดียวแล้วก็เอามาประกาศว่า
เป็นไปตามนั้นคือห้ามกลับมาห่มจีวรอีก

โดยโครงสร้างเนี่ยมันไม่เอื้อให้พูดอะไรเลย
มันไม่มีทางไม่มีทางเป็นไปได้เลย
เมื่อไม่พูดผอสำนักงานพุทธก็ต้องยืนยันว่า
ผ่านแล้วรับทราบแล้ว
ขนาดพระอดีตพระผู้ใหญ่เหล่านั้นเนี่ย
เคยเป็นอดีตมหาเถรสมาคมซึ่งนั่งประชุมอยู่ด้วยกัน
ในที่ประชุมมหาเถรสมาคม
ยังไม่มีใครปกป้องท่านเลยยังไม่มีใครกล้าพูด
โดยเอาธรรม พระวินัยมายกทับกฎหมายพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เลย
ปล่อยให้กฎหมายพระราชบัญญัติอยู่เหนือพระธรรมวินัย
คือจริงหลวงพี่กำลังจะบอกว่าจริงแล้วเนี่ย

คือสิ่งที่จะยึดใหญ่ที่สุดควรจะเป็นพระธรรมวินัย

อย่างคุณ ศรีสุวรรณออกมาเนี่ย

แต่ทำไมอยากเห็นคนอย่างโยมศรีสุวรรณตั้งคำถาม
เกี่ยวกับคำสั่ง เกี่ยวกับโครงสร้าง
ของมหาเถรสมาคมในการบังคับใช้กับพระเณรต่างๆ

ลองถามกลับไปบ้างสิมันมีความชอบธรรมยังไง
เป็นไปโดยพระธรรมวินัยหรือเปล่า
ปกป้องลูกพระลูกเนรที่เป็นลูกหลานของโยมศรีสุวรรณบ้างสิ

แล้วท่านจะไปสู้อะไรได้อำนาจท่านก็ไม่มี
คุณศรีสุวรรณค่ะคุณศรีสุวรรณไม่ตั้งคำถามกับโครงสร้าง
ผมคิดว่าเรื่องเหล่านั้นก็เป็นเรื่องที่
คือเราไม่ใช่เป็นพระเราไม่ใช่เป็นเณร
เราไม่สามารถไปก้าวล่วงความรู้สึกหรือความต้องการของท่านได้
เราเห็นแต่ระเบียบผมเป็นนักกฎหมาย
ก็ดูเฉพาะระเบียบกฎเกณฑ์ที่มหาเถระสมาคม
ซึ่งเราได้ ได้รับการยกย่องและตามกฎหมายนะครับ
ว่าเมื่อท่านออกกฎเนี่ยท่านก็ต้องดูพิจารณาแล้วอย่างถี่ถ้วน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
ตามอำเภอใจแล้วก็มีสำนักฝ่ายเลขาก็คือสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ
สมัยก่อนก็คือกรมศาสนานะครับมาดูแลในเรื่องของธุรการให้กับท่านนะครับ
ผมว่าเมื่อเรายอมรับโครงสร้างในกฎระเบียบเหล่านี้นะครับ
แน่นอนฮะในกฎในระเบียบแต่ละแต่ละข้อแต่ละ กฎที่ออกมาใช้บังคับเนี่ย
มันไม่ถูกใจคนทั้งหมดหรอก มันก็มีบางคนที่ไม่เห็นด้วย
เห็นแย้งต่างๆมากมายแม้แต่ในทางโลกเหมือนกัน
การออกกฎหมายออกกฎระเบียบมาไม่ใช่มีคนที่เห็นด้วยทั้งหมดเมื่อไหร่
ก็มีคนคัดค้านแต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาเห็นด้วย
พระเณรทั่วประเทศสองสามแสนรูปเนี่ย
ถ้าเขาไม่เห็นด้วยเขาก็ออกกันมาเต็มแล้วนะครับ
แต่ว่าแน่นอนนะมีบางคนที่เขา ไม่เห็นด้วยเขาก็พยายามส่งสัญญาณแต่ว่าเสียงมันไม่ดังไง
แล้วผมเองเนี่ยจะไปเห็นด้วยกับเสียงส่วนน้อยที่ไม่ดังเนี่ยมันก็กระไรอยู่นะฮะ
คุณศรีสุวรรณเลือกเห็นด้วยกับเสียงส่วนใหญ่เสียงส่วนน้อยหรือคุณศรีสุวรรณเลือกเห็นด้วยกับถูกกับไม่ถูก
ผมจะยึดในเรื่องของเหตุและผลเป็นหลักจะเสียงส่วนใหญ่เสียงส่วนน้อยไม่สำคัญ ถ้ามันเป็นเหตุเป็นผลเรารับได้ อะ อืม
หลวงพี่หรือว่าจริงๆขอขออภัยนะคะหรือจริงๆแล้วพระเณรที่ออกมากับผู้ชุมนุมแล้วก็หลวงพี่อาจจะเป็นพระพระเณรส่วนน้อยหรือเปล่า เราเคย
ให้มันมีการอยากจะมาขอยืนยันคำเดิมอะอย่างรัฐธรรมนูญเนี่ยร่างรัฐธรรมนูญคุณจะประกาศใช้ยังต้องมีคณะศึกษาคณะทำงานอะไรเยอะแยะในปีกย่อยข้อละเอียดแต่พระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ยคุณจะมาใช้กับพระเนี่ยคุณไปออกกันเองคุณเป็นนักการเมืองคุณเป็นฆราวาสเป็นชาวบ้านน่ะอย่างที่อาตมาพูดตอนต้นเนี่ยผ่านสนชสามวาระรวดเลย แล้วก็มาเวลามาบังคับใช้กับจับใส่ย่ามพระเลยยัดใส่ย่ามพระเอาไปปกครองดูแลกัน อย่างนี้เนี่ยแล้วมันทำ

รับฟังความเห็นของผู้มีส่วนได้เสียนะครับสองไปจัดทำการศึกษานะฮะ
ให้มา ออกมาให้ชัดเจนแล้วก็นำเสนอเสนอต่อพับลิก
นั้นการแก้ไขพรบสงฆ์ปีหกสิบปีหกสิบเอ็ดเนี่ย
มันต้องผ่านกระบวนการเหล่านี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่า
ท่านไปอยู่ตรงไหน ไม่ผ่านแน่นอนไม่ผ่านคณะกรรมาธิการอะไรเลย
ไม่ผ่านการทำงานเลย ฝากคุณโยมศรีไปหาข้อมูลด้วย
สามวาระรวดเลยพิจารณากัน ทีเดียวอันนี้ฝากอันนี้อันนี้ขอช่วยไปตรวจสอบทีฝากงาน
งั้นงั้นเดี๋ยวเรียนขอขอเพิ่มประเด็นสมมุติเราเราอิงตามพรบสงฆ์หกศูนย์หกหนึ่ง
เอาแค่นี้ก่อนนะคะแก้ไขเพิ่มเติมหกศูนย์หกหนึ่งคำถามคือ
คุณศรีสุวรรณมีมุมมองว่าจริงๆแล้วพรบสงฆ์ในในหกศูนย์หกหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็คือโลกก็พยายามจะเข้าไปยุ่งกับธรรมป่ะคะคือเหมือนกับจะบอกว่าพยายามให้แยกกัน
บอกแล้วไงคือจริงๆหลักมันก็คือพรบสงฆ์ปีศูนย์ห้า ค่ะ
เพียงแต่ว่าหกศูนย์หกหนึ่งเนี่ยเป็นการปรับ
ให้มันสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างเช่นอ่า
สำนักงานพุทธศาสนามันก็เพิ่งตั้งขึ้น นะในสมัยก่อนมันไม่มี ค่ะ
ถ้อยคำนี้ ในกฎหมายสงฆ์ปีศูนย์ห้า ค่ะ
เขาก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข อะงั้นที่ฉันไปที่ศูนย์
ตอนศูนย์ห้าหรือแม้กระทั่งที่หลวงพี่บอกว่าก่อนศูนย์ห้ามันมีตั้งแต่สี่
แล้วเนี่ยนะคะ คำถามก็คือว่าก็คือโลกพยายามจะเข้าไปกำหนดธรรมป่ะคะ ครับ
คือก็ล้ำเข้าไปหาเขาอะเหมือนกับเอาการเมืองเข้าไปหาเขาเองอะ
ครับมันมันก็จำเป็นครับเพราะถ้าไปยืนหยัดอยู่แต่
พรบสงฆ์เดิมปีศูนย์ห้าเนี่ยมันก็จะติดขัดโน่นติดขัดนี่
แล้วเกิดปัญหาตามมา ใช่ ไหมครับ อ่า เรียน ถามเรียนถามให้ชัด
คือจริงแล้วคุณศรีสุวรรณคิดว่าการดิฉันอาจจะใช้คำไม่เหมาะกับพระสงฆ์นะคะ
คือการจัดระเบียบวินัยต่างที่เห็นควรว่าจะเป็นเนี่ย
คือคุณศรีสุวรรณคิดว่าอะไรใหญ่สุดรัฐธรรมนูลกฎหมายเฉพาะอย่างพรบสงฆ์
หรือว่าพระธรรมวินัยอะไรต้องใหญ่สุดในมุมมองของคุณศรีสุวรรณ
คือในส่วนทางโลกเนี่ยรัฐธรรมนูญคือใหญ่ที่สุด
รองลงมาก็คือประกอบรัฐธรรมนูญ ตามมาด้วยพระราชบัญญัตินะครับค่ะ ค่ะ
พรบสงฆ์เนี่ยคือพระราชบัญญัติ นะมันก็ใหญ่ลำดับที่สามอยู่แล้ว แต่ ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของทางสงฆ์เนี่ยเขามีพระธรรมวินัย เป็นเป็นเป็นเหมือน
กฎหมายสูงสุดของเขา นะครับมันก็มีบทบัญญัติอยู่นะครับ ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าการที่สงฆ์จะอยู่เฉพาะในพระธรรมวินัยเนี่ย
มันไม่ได้แยกกันระหว่างน้ำกับน้ำมันได้เสมอไหร่นะฮะ
มันก็มีการเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกันเพราะสงฆ์กับคฤหัสถ์ก็ต้อง
อาศัยเกื้อกูลซึ่งกันและกันมันก็มีเรื่องที่จะต้องมา
ปะทะสังสรรค์หรืออะไรกันเนี่ยมัน ก็จำเป็นต้องมีกฎหมาย ค่ะ
มาควบคุมมาดูแลมาจัดระเบียบก็ เท่านั้นเอง ค่ะ
มันไม่ได้ไปกระทบกระเทือนต่อสิทธิเสรีภาพของสงฆ์มากมาย
อย่างที่ท่านว่าซะเมื่อไหร่ อ่าหลวงพี่ค่ะ กระทบชัดเจนเลย
พระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ยกระทบชัดเจนเลยอย่างจะมาพูดเรื่อง
ประเด็นเรื่องสิทธิในการครองจีวรเนี่ยยังไม่ได้เลย
บางมาตราที่ให้อำนาจเจ้าพนักงานที่บอกไว้ชัดเจนเลยว่า
ถ้าคณะสงฆ์ถูกบังคับถ้าพระสงฆ์รูปใดถูกบังคับให้
ให้ต้องคดีต้องคดีความและถูกบังคับให้ต้อง
เข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยถือว่าเป็นการสละสมณเพศ
ต่อให้คดีความยังไม่ถึงที่สุดอะไรก็ตามแต่ท่านจะท่านจะ
กลับมาครองจีวรใหม่ไม่ได้ อันนี้มันขัดกับหลักสิทธิ
สรีภาพชัดเจนเลยแล้วมาตรานี้ยังมีอยู่มีอยู่เพื่อใช้เป็น
ช่องทางในการจัดการกับพระ ซึ่งไม่ ไม่รู้แหละจะไม่อะไรกับ
รัฐก็ตามแต่เนี่ย มันมีช่องโหว่ช่องว่างอยู่อย่าง
เงี้ยคุณจอมขวัญนี่มันเห็นชัดเจนที่สุดเลย จริงๆถ้าถ้าพูดถึง
ภิกษุสามเณรเองเนี่ยนะคะคือเวลาเวลายึดยึดถือในการใช้เป็น
กรอบปฏิบัติเนี่ยอะไรใหญ่สุดคะคืออย่างนี้คุณศรีสุวรรณเป็น
กฎหมายฉันก็จะเห็นลำดับความสำคัญถ้าเป็นภิกษุสงฆ์สามเณรเอง
คือยึดอะไร เป็นหลักคะ ถ้าทางโลกบอกว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎ
ก็ต้องใหญ่สุด พระราชบัญญัติจะใหญ่กว่าพระธรรมวินัยมันก็ล้มล้าง
ไม่ได้อยู่ภายใต้หลักพระธรรมวินัยเหรอในทางกลับกันอาตมาถึงบอกว่า
พระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ยแต่เดิมเนี่ยที่มันมีมาเนี่ย
มันควรจะมีเพื่อประโยชน์แก่การที่ทำให้กระบวนการทางพระธรรมวินัยบางอย่าง
มันเป็นไปอย่างสะดวกขึ้นหรือมันสอดคล้องกับ
กับพระธรรมวินัยมากขึ้นในบางเรื่องเท่านั้นเอง ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อะไรที่ถูกกำหนดมาเหมือนกับเอางี้เรียนใช้ใช้ภาพอย่างนี้
คืออะไรที่ถูกกำหนดมาที่ดูเหมือนเป็นทางโลกอะแต่ว่าคือไปปฏิบัติใช้กับ
พระสงฆ์เนี่ยนะคะที่ที่หลวงพี่รู้สึกว่ามันขัดกับพระธรรมวินัย
แล้วคือไม่ไปด้วยกันแล้วยังไงต้องสู้ว่าให้แบบเปลี่ยนให้ได้
อาตมามองว่ากระบวนการมันไม่ได้ เช่น พระพุทธเจ้าสร้างคณะสงฆ์ออกมาเนี่ย
คณะสงฆ์ในสมัยพุทธกาลมีความเป็นภราดรภาพมากอยู่กันแบบพี่แบบน้อง
แบบพระอุปัชฌาย์ปกครองสัทธิวิหาริกอันเตวาสิกสมัยก่อนเนี่ย
พระอุปชาจะบวช บวชกุลบุตรได้เนี่ยต้องดูแลห้าปี
พันรูปก็มีบวชแล้วก็ทิ้งหมดแล้วพระเณรเหล่านั้นยังไม่พ้นนิสัย
ไม่เป็นนิสัยมุตกะ ก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามพระธรรมวินัยได้
แล้วก็เลยเห็นข่าวพระทำตัวเสื่อมเสียทำตัวไม่ดีหมด
เพราะระบบทางพระธรรมวินัยมันล่ม
ระบบเจ้าอาวาสเนี่ย ปกครองวัดเนี่ย
พระลูกวัดเนี่ยไม่ได้อยู่ในฐานะเป็นเพื่อนสหสหธรรมจารี
หรือเพื่อนพรหมจารีประพฤติธรรมด้วยกัน
ทุกอย่างเนี่ยแล้วแต่เจ้าอาวาสจะจัดการเลยจะตั้งใครก็ได้
อยู่ในวัดจะดูแลสมบัติพระสถานคนเดียวก็ได้
มันจึงมีเรื่องเงินทองเงินอะไรเยอะแยะโอนเข้าบัญชีเจ้าวาดก็ได้
อย่างนี้เพราะดูแลคนเดียวมันไม่เป็นไปตามพระธรรมวินัย
มันทำให้ระบบคณะสงฆ์ของพระเจ้าล่มหมดเลย
หลวงพี่แต่ว่ามันมีอันนี้เข้าใจในในภาพใหญ่ที่หลวงพี่บอกนะคะ
คือมันมีลำดับขั้นมียศมีตำแหน่งในสงฆ์
คืออันนี้ก็ทำให้คือตกลงเนี่ยเป็นโรคหรือเป็นสงฆ์กันแน่นะ
ตอนนี้ที่เราพูดในบริบทเมืองไทยอันนี้เราเข้าใจกัน
ทีนี้ขอถามเป็นประเด็นเล็กลงไปหน่อย
เมื่อสักครู่นี้ที่คุณศรีสุวรรณพูดถึงบอกว่ามันมีประเด็นพูดถึงการทวงคืนคิ้วใช่ไหมคะ
คืออันนี้ถือว่าเป็นเป็นเรื่องจริงจังหรือเปล่าที่ที่พระสงฆ์คุยกันเป็นเรื่องจริงจังไหม

จะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระก็ได้

แต่ถามว่าพระที่ท่านออกมาพูดมีสิทธิ์พูดไหม

โกนคิ้วมันไม่ได้เป็นข้อบรรยัติตามพระวินัย

มีสามกรณีเลยว่าทำไมถึงโกนคิ้วเนี่ย
อย่างอัตมาเนี่ยเพราะมันมีเคสกรณีนี้เนี่ย
อาตมาจึงได้ไปศึกษาว่าเพราะเหตุไร

จึงไม่เหมือนกับเถรวาทของลังกาที่เขาเป็นเถรวาทเหมือนกัน
มันอยู่ที่เราจะมองว่ามองจะมองมุมไหน
ค่ะคุณศรีสุวรรณมีปัญหาเรื่องคิ้วที่พระทวง

ยกตัวอย่างเรื่องคิ้วขึ้นมาเท่านั้นเอง แต่ ค่ะค่ะ
ในข้อเรียกร้องในป้ายที่พระสงฆ์เอามายืนโชว์

ที่พระสงฆ์ในเมืองไทย

พรบสงฆ์ซึ่งร่าง

แล้วก็คิดเห็นอย่างไร

หรือการเข้าไปจัดการจัดระเบียบต่าง

เมื่อเมื่อสังคมของคณะสงฆ์ก็เป็นอีกสังคมหนึ่ง

งั้นจะมาบอกมาแยกกันฝ่ายสงฆ์ก็

มันก็มีฝ่ายนิติบัญญัติ
ฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการงั้น
มันก็สอดแทรกอยู่ในระบบของสังคม

แม้ว่าท่านจะยึดถือธรรมวินัยเป็นที่ตั้ง

หรือวัดปฏิบัติของท่านหลายส่วนหลายอย่าง
มันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องทางโลกทั้งสิ้น
นะฮะงั้นมันก็ต้องเอาทางโลกเข้าไป

ไม่เข้าไปเขาเรียกอะไรไปล้วงลึก
ถึงขนาดว่าท่านต้อง

ท่านก็ทำผิดกันเยอะแยะไปเยอะแยะไป
ถ้าจะเอาสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อมากางเนี่ย

ทุกวันผมเชื่อว่าพระแทบจะทุกรูป

ซื้อของจ่ายเงินจ่ายทองก็อยู่ในพระธรรมวินัย
แต่เพียงถ้าเราไม่บังคับกันให้เข้มงวดเกินไป
ยกเว้นไอ้ปาราชิกสี่เนี่ย

ถ้าที่ฉันเข้าใจผิดคุณศรีสุวรรณแก้นะคะ คือการ ครับ

อาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างชัดเจนที่
ภิกษุสงฆ์มาพูดเรื่อง

กับ กรณีที่

มีลำดับชั้นยศโครงสร้างต่าง

ตกลงมันต่างกันตรงไหนสองภาพนี้
ว่าตกลงสงฆ์เกี่ยวกับการเมืองได้ไหม
เพราะการเมืองในสงฆ์เราก็เห็นโครงสร้างถูกไหมคะ

กับพระที่มีตำแหน่งแห่งหนอย่างนี้
คือ ในม็อบเนี่ย

ไม่งั้นตำรวจเขาไม่ออกหมายเรียกหมาย

ส่งฟ้องศาลกันอยู่เมื่อม็อบผิดกฎหมาย
ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะบูชาของประชาชนคนทั้งประเทศเนี่ย

จะเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของท่าน
ที่ขออนุญาตถูกกฎหมายอะไรคือคุณศรีสุวรรณไม่ไม่มีปัญหา
แล้วจะไม่ไป ร้องเหรอ อะเดี๋ยวตกลงติดแค่ว่าม ไม่ไม่มีปัญหาเลย
ขอขอขออนุญาตไม่ขออนุญาตก็เลยเป็นม็อบถูกกฎหมายถูกกฎหมายเหรอ ม็อบมันก็มี
กฎหมายรองรับอยู่ใช่ ไหมฮะ ขออนุญาตในการจัดประชุมแล้วไม่ ส่ง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผลกระทบต่อบุคคลอื่นเนี่ยมันก็ จัดประชุมได้ นะฮะหลายคน เขาก็จัดประชุมกัน ค่ะ อ่า ตกลงมี
ก็ไม่ผิดกฎหมายเช่นจัดประชุมในสวนสาธารณะจัดประชุมในเอ่อ
ศูนย์กีฬาอย่างนี้เป็นต้นมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร ค่ะหลวงพี่คือจริงๆในวัด
คือดิฉันเห็นข้อกำหนดนะคะว่าในวัดทำแบบนี้ไม่ได้นะ
แต่เรียนถามว่าแล้วถ้าสมมุติเราลงไปในหน่วยย่อยเนี่ยเอ่อ
พระพระสงฆ์สามเณรเนี่ยนะคะสามารถที่จะพูดเนี่ย
เรื่องที่ตัวเองไม่เห็นด้วยเนี่ยในในวัดได้ไหม พูดที่ไหนล่ะ
คุณจอมขวัญที่ไหนมีพื้นที่ให้พูดล่ะมันไม่มีจะไปพูดที่วัดที่ไหน
ตรงไหนเพราะว่าวัดมันอยู่ภายใต้การดูแลของคณะสงฆ์ทั้งหมดเลย
โครงสร้างตั้งแต่วัดลงไปจนถึงองค์กรใหญ่สุด
มันอยู่ภายใต้การดูแลภายใต้พระราชบัญญัตินี้ทั้งหมด

แล้วถ้าไม่มีการชุมนุมแล้วแล้วจะทำยังไงคะ
ก็เนี่ยเขาต้อง เขาก็ต้องหาพื้นที่แบบนี้ไงคุณจอมขวัญ เผอิญมีการชุมนุมก็เลย
แต่ว่าจะพูดให้เป็นธรรมก็คือมันไม่ใช่มีเฉพาะในพื้นที่การชุมนุมหรอก
ที่เขาจัดงานเสวนากันอะไรกันก็มีการพูดเป็นปกติ
ก็เหมือนนักศึกษานั่นแหละจะพูดบางเรื่องในวงเสวนาไม่ถูกดำเนินคดี
แต่พอไปพูดบนเวทีการชุมนุมถูกดำเนินคดีอะไรอย่างนี้เป็นต้น
หลวงพี่ทำไมไม่ใช้ไม่ใช้วิธีการที่เขาให้ไว้
แล้วก็ค่อยดันให้เกิดการเปลี่ยน

เสนอไปไหนเสนอเรื่องพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ย
เสนอไปให้องค์กรซึ่งอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติคณะสงฆ์เขาจะฟังเหรอ
เสนอไปให้สำนักงานพุทธสำนักงานพุทธก็อยู่ภายใต้
การดูแลของของพระราชบัญญัติอันนี้ของคณะสงฆ์
ขององค์กรสงฆ์เขาจะฟังเหรอไม่มีทางเขาไม่มีทางฟัง

คือเรียนทราบว่าในส่วนของการเมืองไทยมีพระสงฆ์
แต่ละรูปเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้เข้าใจ
แต่ประเด็นคือว่าแต่ว่าถ้าภาพใหญ่

พระสงฆ์ที่เราเห็นในแต่ละครั้งถือว่าเป็นส่วนน้อยนะ
ถ้าเอาภาพข้างนอกที่แบบคนนอกมองเข้าไปนะคะ

ว่าพระสงฆ์ซึ่งมีความคิดเห็นตรงกันกับพระเนร
ซึ่งออกไปพูดเรื่องเหล่านี้มีจำนวนไม่น้อยเลย
เพียงแต่มันเป็นคลื่นใต้น้ำเท่านั้นเอง
เพียงแต่พูดกันในที่ลับเท่านั้นเอง
มันมีการพูดกันอยู่ในมหาลัยสงฆ์ในพื้นที่ต่าง
มันมีการพูดถึงปัญหาเหล่านี้ อยู่ทุกวันเลย
เพียงแต่ว่าเราเอาสิ่งซึ่งพูดกันในที่รับเนี่ย
ออกไปไปสู่พื้นที่สาธารณะเท่านั้นเอง
ให้มันเป็นที่พูดถึงบนพื้นที่สาธารณะ
หลวงพี่เวลามีประเด็นที่พระภิกษุสามเณรเห็นว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยนะคะ
คือถ้าอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยคือดันแค่ไปถึงสำนักพุทธ
หรือต้องดันไปถึงมหาเถระสมาคมหรือต้องดันมาทั้งโลกคือสภาคะ
เขาไม่ดันไปทางที่คุณจอมขวัญว่าหรอก

เพราะรัฐะ เป็นคนออกกฎหมาย

ถึงแม้ว่าต้องมาสภาก็ตามได้ทำบ้างไหมคะ
ต้องส่งเสียงไงแต่ปกติมันยังไม่มี

ก็ไปเรียกร้องกันก็ต้องไปเรียกร้องผ่านรัฐนั่นแหละ
ไม่ใช่ไปเรียกร้องผ่านคณะสงฆ์ด้วยกันเอง

อย่างที่อาตมาเรียนคุณจอมขวัญตอนต้นว่า

มันมาจากทางโลก มันมาจากรัฐ
เป็นคนออกกฎหมายมาเป็นคนตากฎหมายมา

หลวงพี่คิดว่าถ้าจะพูดแทน

ในรายการนี้มีอะไรบ้างที่ตอนนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่
หรือเป็นปัญหาโครงสร้างเป็นปัญหาสันหลังของ

เรื่องพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เรื่องสิทธิเสรีภาพ
เขาพูดไปไกลถึงเรื่องความเสมอภาค
ของคนทุกคนแม้แต่คนที่ไม่มีศาสนาด้วย

ของเขาดีมากเลยถ้าเราเปิดใจรับฟังเขาสักนิดหนึ่ง

เพราะว่าโดยปกติทุกวันนี้เนี่ย
ศาสนาพุทธเนี่ยถูกโจมตีอยู่ตลอดเวลาเลย

ได้รับสิทธิอะไรมากกว่า

อย่างนี้คณะสงฆ์บางกลุ่มก็เห็นว่า

หรือกับระเบียบกับวิธีการที่มันเป็นอยู่อย่างนี้

แล้วก็อยากจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องที่

เป็นเรื่อง เสมอภาคกันแม้แต่คนที่ไม่มีศาสนาค่ะ ค่ะ

เอาคำสอนทางศาสนาหนึ่งไปเป็นข้อห้าม

ไปห้ามกันในวัดสิห้ามกับคนพุทธด้วยกันสิ

คนเขานับถือศาสนาอื่นเกี่ยวอะไรด้วย

ที่หลวงพี่พูดมาค่ะเดี๋ยวฉันขอมาปิดท้าย

คือเขาก็ไม่ใช่ไม่พยายามในพื้นที่เขานะ
นะคะแต่ว่าคือโครงสร้างมันก็ทำลำบาก
หรือเปล่าที่จะเสนอที่จะดันเองเพื่อที่จะไปแก้พรบสงฆ์หรืออื่นผมผมคิดว่าท่านมหาท่านปรวิตกมากเกินไปเพราะยังท่านยังไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรเลย
ก็ลองเริ่มต้นทำหน่อยสิพื้นที่ของท่านนะวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ยุคสมัย สองพันห้าร้อยสี่ ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมเมื่อไหร่ใช่ไหม
ณวันนี้เนี่ยโลกโซเชียลมีเดียเต็มไปหมดท่านวันนี้ท่านคอมเมนต์เรื่องโน้นเรื่องนี้ผ่าน เฟซบุ๊ก ผ่าน Twitter กันเต็มไปหมด
ผมก็อ่านใช่ไหมฮะนั่นแหละพื้นที่สาธารณะที่ท่านจะนำเสนอประเด็นต่างๆที่ท่านเรียกร้อง
แล้วถ้ามีคนเห็นด้วยหมายถึงสงฆ์ต่างๆทั่วประเทศเนี่ยเห็นด้วย
กับข้อเสนอเหล่านี้เอาเรามาตกลงเรามาร่วมหารือกันเพื่อให้ตกผลึกมากขึ้นจริงไหม
คนที่เห็นด้วยจะได้มารวมตัวกันแต่ผมคิดว่าข้อเสนอเหล่านั้นเนี่ย
คนพระอื่นเขาไม่ค่อยเห็นด้วยไง ก็ลองทำขึ้นมาสิใช่ไหม
แล้วทำขึ้นมาแล้วทำมาติดแล้วปัญหาแล้วอุปสรรคเนี่ยค่อยมาบอก
ศรีสุวรรณโยมศรีสุวรรณช่วยหน่อยเนี่ยพยายามผลักดันเรื่องนี้แล้วไม่มันเกิดปัญหา
คนนู้นคนนี้ไม่มาร่วมอย่างเงี้ยศรีสุวรรณจะได้ไปช่วยได้เข้าใจไหม
หรือหลวงพี่หรือว่ายังไงคะดันแล้วผ่านคุณศรีสุวรรณ
มาถือว่าเป็นการรับประวารณาแล้วและอาตมาจะ ไปให้กลุ่มพระสงฆ์รุ่นใหม่เนี่ย
ทำเรื่องเหล่านี้ แล้วก็ให้โยมศรีสุวรรณนี่แหละ
เป็นคนช่วยขับเคลื่อนแต่ มาแ ต่มาขออนุโมทนาล่วงหน้าด้วยความยินดีด้วยความยินดี ค่ะ
จบแบบกรยานมิตรสำหรับการสนทนาธรรมวันนี้นะคะ
แต่ว่าเราอาจจะเห็นภาพนี้หลังจากนี้ต่อไปอีกนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นภิกษุหรือว่าสามเณรในการชุมนุมอันนี้คาดเอาเองนะ
แต่ว่าออกมาแล้วเป็นอย่างไรไม่ทราบส่วนการรับเรื่องของคุณศรีสุวรรณก็ไม่ทราบเป็นอย่างไร
เพราะว่าส่งเรื่องไปเนี่ยคือสังกัดสังกัดของสำนักพุทธเนี่ยคือสังกัดสำนักนายกถูกไหมคะ
ครับ สำนักพุทธมีสถานะเป็นเลขาของมหาเถรสมาคมนะคะ ถูกต้อง
ซึ่งลักษณะแบบนี้ถ้าที่ฉันพูดสรุปผิดคุณศรีสุวรรณแย้งนะคะ
คืออย่างนี้ก็คือเอาเรื่องสงฆ์มาให้โลกจัดการนะ
ดิฉันเข้าใจถูกหรือเปล่า ก็น่าจะเป็นในลักษณะนั้น
ซึ่งคุณศรีสุวรรณ ถือว่าตัวเองไม่ได้สนับสนุนผิดด้านถูกไหม ครับ
ก็คือตามลายลักษณ์อักษรแล้วก็พรบมติคำสั่งต่างๆตามลายลักษณ์อักษร

ส่วนถ้ามีผลบังคับใช้หรือมีผลลงโทษใดจริง

นามัศกาลหลวงพี่ค่ะ เจริญพรทั้งสองท่านเจริญ
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ยังต้องถกเถียงกันอีกนะคะ
เพราะว่ามันอาจจะมีอยู่หลายมิติที่มันสลับซับซ้อนอยู่
ถ้าเราเราพูดแบบความเป็นรัฐไทยนะคะ

แต่ว่าอันนี้ถือว่าได้หลายประเด็นแล้วนะคะ
สำหรับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับมาติดตามนะคะ
โมงสิบห้านาทีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ